ท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
เรามีให้ติดตามนะฮะจะพาไปดูคดีสะเทือนขวัญ

แต่เชื่อว่าท่านยังจำกันได้นะครับคดีที่น้องแก้มเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ถูกลูกจ้างของการรถไฟเนี่ยเป็นพนักงานบนรถไฟ
บุกเข้าไปข่มขืนถึงที่นอนบนรถไฟ
แล้วหลังก่อเหตุยังผลักน้องลงมาจากรถไฟเนี่ยตกรถไฟจนเสียชีวิตด้วยนะครับ

ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้ครับ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
น้องแก้มเด็กหญิงวัยสิบสามปี
หายจากตู้นอนขบวนรถไฟที่หนึ่งเจ็ดสี่นครศรีธรรมราชกรุงเทพ
ไม่มีใครคาดคิดว่านั่นจะเป็นประสบการณ์การขึ้นรถไฟครั้งแรก
และครั้งสุดท้ายในชีวิตของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี
น้องแก้มขึ้นรถไฟจากสุราธานีพร้อมกับพี่สาวและเพื่อนชายของพี่สาว
ตั้งแต่เย็นวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพัน

ใกล้ห้านาฬิกาพี่สาวไปปลุก

ผ้าปูที่นอนและกระเป๋าเป้หายไป
พนักงานรถไฟสี่คนถูกคุมตัวไปสอบสวน
หนึ่งในนั้นคือวัญชัยแสงขาวหรือเกม

เขาปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องแต่พบพิรุษตามร่างกายมีบาดแผลหลายแห่ง
ตัวอ้างว่าเป็นแผลที่เกิดจากการขนสินค้าขึ้นรถไฟวันชัยถูกเค้นสอบอย่างหนัก
กระทั่งตำรวจแกะรอยเจอกล้องวงจรปิด
หลังเขาลงรถไฟที่สถานีบังซื้อ
กล้องวงจรปิดกลายเป็นหลักฐานสำคัญ

ขณะเดียวกันอาสาสมัครกู้ภัย
ตำรวจและเจ้าหน้าที่รถไฟนับร้อยคน
ระดมกำลังปูพรมค้นหาเด็กทำงานแข่งกับเวลา
เดินเท้าตามทางรถไฟตั้งแต่จังหวัดประจวบคิริขันขึ้นมา
แบ่งกำลังเอ็กซาเรย์พื้นที่แนวทางรถไฟ
ข้ามวันข้ามคืนด้วยความหวังว่าเด็กยังมีชีวิต

เช้ามืดวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้า
พบร่างเด็กหญิงเคราะหร้ายในป่าย่าริมทางรถไฟ
ระหว่างสถานีวังพงกับสถานีเขาเต่าอำเภอปรานบุรี

วัญชัยจำนวนต่อพยานหลักฐาน
ทั้งร่องรอยขีดขวนตามร่างกาย
เขายอมรับอย่างไม่สะทกสถาน
เฝ้ามองเด็กมาตลอดตั้งแต่ขึ้นรถไฟ
หลังนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนใกล้กับตู้นอนของเหยื่อ
ซ้ำเสพยาบ้าถึงสองเม็ดจนเกิดอารมณ์ทางเพศ
ฉวยโอกาสตอนเหยื่อหลับบุกเข้าไปบีบคอต่อยท้องจนสลบ
ก่อนล่วงละเมิดทางเพศแล้วจับร่างโยนทิ้งทางหน้าต่าง
รวมทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าเพื่อทำลายหลักฐาน
โดยมีนัฐกรชำนาญเพื่อนคอยดูต้นทาง
นายวันชัยเนี่ย ได้เอาโทรศัพท์ของน้องแก้ม

ไปขายที่ห้างแห่งหนึ่ง
ที่ฝั่งทนตำรวจไปตามจับเอามาได้

แต่ผมไปแถลงสารด้วยตนเองว่าการรับสารภาพ

ไม่ใช่รับสารภาพเพราะสำนึกผิดด้วยตัวเอง

แต่รับสารภาพเพราะเราจับโทรศัพท์เขาได้

สารจังหวัดหัวหินพิพากษาประหารชีวิตวันชัย

ชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ที่อ้างว่าสารภาพเพราะสำนึกผิดนั้น
สารเห็นว่าคำสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐาน

ให้จำคุกนัฐกรสี่ปีฐานเป็นผู้สนับสนุน
กระทั่ง สิบสี่ กันยายน สองพัน
ศาลอุทธรพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นประหารชีวิต
หลังคำพิพากษาวัญชัยถูกส่งตัวเข้าเรือนจำบางขวาง

โทษประหารชีวิตตามคำพิพากษาสารอุทธรณ์

การรถไฟแห่งประเทศไทยเยียวยาให้แก่ครอบครัวของน้องแก้ม

นับเป็นเหตุการณ์ครั้งร้ายแรงที่สุด
หลังก่อตั้งการรถไฟมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี